ความเชื่อของชาวด่านซ้ายผูกพันกับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อันเป็นของเจ้าเมืองฝั่งไทยและฝั่งลาวที่มาร่วมกันสร้างพระธาตุศรีสองรักเมื่อหลายร้อยปีก่อน
ความเชื่อนี้ถูกส่งต่อกันมาถึงยุคปัจจุบัน
โดยมีจุดศูนย์รวมอยู่ที่ผู้นำจิตวิญญาณที่เรียกว่าเจ้าพ่อกวน
อันเป็นตัวแทนร่างทรงวิญญาณของเจ้าเมืองฝั่งไทยและเจ้าแม่นางเทียม
อันเป็นตัวแทนเจ้านายฝั่งลาว
ด้วยเหตุนี้ทุกพิธีกรรมความเชื่อในอำเภอด่านซ้าย
จึงมีเจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียมร่วมด้วยเสมอ
และงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนนี้ก็เช่นกัน
จุดเริ่มต้นขบวนแห่ผีตาโขนที่แท้จริงเริ่มต้นที่บ้านของเจ้าพ่อกวน
ขบวนแห่นี้เรียกว่า
แห่พระเวชสันดรเข้าเมือง
การอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นเสลี่ยงหามเป็น
ตัวแทนของพระเวชสันดรตามด้วยขบวนของพระสงฆ์และขบวนของเจ้าพ่อกู
เมื่อช่วงเช้าเราเห็นเจ้าพ่อกวนทรงม้ากันแล้ว
มารอดูกันว่าช่วงบ่ายนี้เจ้าพ่อกวนจะส่งอะไรไปที่วัดโพนชัยกันค่ะ
ไม่ผิดหรอกค่ะที่เจ้าพ่อกวนนั่งทรงอยู่นั้นก็คือบั้งไฟค่ะ
ขบวนแห่ดั้งเดิมของเทศกาลผีตาโขนนี้เจ้าพ่อกวนจะถูกแห่อยู่บนบั้งไฟค่ะ
และตลอดทางจากบ้านเจ้าพ่อกวนไปถึงวัดโพนชัยเจ้าพ่อกวนจะโปรยสลาก
ซึ่งเป็นเงินเหรียญห่อริบบิ้นไปตลอดทางชาวบ้านต่างก็เฝ้ารอเพื่อไขว่คว้าเหรียญสลากนี้เอากลับไปบูชาเป็นเงินขวัญถุงกันนั่นเองค่ะ
บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนะคะยังคงคึกคักอยู่ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นขบวนแห่ของพระเวชสันดรเข้าเมืองนะคะ
ด้านหลังนี้ค่ะบรรยากาศสนุกสนานมากๆเลยนะคะแล้วก็มีขบวนผีตาโขนออกมาร่ายรำกันเยอะแยะมากมายเลย
สิ่งที่สร้างความสนุกสนานและสีสันยิ่งขึ้นไปอีกในขบวนแห่นี้ก็คือการขยมเสลี่ยงคานหามที่พระสงฆ์และเจ้าพ่อกวนนั่งอยู่ค่ะ
เรียกว่าเป็นการทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจที่โหดเอาเรื่องเลยนะคะ
เป็นกุศโลบายในการทดสอบจิตใจว่ามีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ในการใฝ่หาพระธรรมเดินทางเข้าวัดจริงหรือเปล่า
ศรัทธาและความเชื่อของชาวด่านซ้ายได้ถูกถ่ายทอดผ่านพิธีกรรมและขบวนแห่นี้เองค่ะ
และในที่สุดขบวนแห่พระเวสสันดรก็เวียนรอบวิหารพระเจ้าใหญ่ครบสามรอบ
และสามารถส่งพระสงฆ์และเจ้าพ่อกวนเข้าวิหารไปกราบไหว้พระเจ้าใหญ่ได้โดยสวัสดิภาพเป็นอันเสร็จสิ้นขบวนในวันนี้ค่ะ
แต่พิธีกรรมความเชื่อของชาวด่านซ้ายยังไม่หมดนะคะ
จะมีอะไรต่อไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่างที่เราเห็นว่าเจ้าพ่อกวนขี่บ้างไฟมาและบ้างไฟเหล่านั้นค่ะก็ถูกนำมาเรียงไว้ตรงนี้ค่ะ
กันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีความเชื่อของชาวอีสานในการจุดบ้างไฟเนี่ย
จะช่วยขอให้ฝนนั้นตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเดี๋ยวไปดูว่าบั้งไฟที่จุดนั้นจะขึ้นสูงขนาดไหนค่ะ
มันสูงมากไวมาก

บังไฟลูกแล้วลูกเล่าค่อยถูกจุดขึ้นฟ้าบูชาพญาแถน
เพื่อขอฝนฟ้าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
นอกจากบั้งไฟใหญ่แล้วพระเนนยังมีการจุดบั้งไฟน้อยที่ปล่อยจากมือกันเลยนะคะ
ศกาลแห่งการละเล่นทั้งคนทั้งพระทั้งเนรกันเลยค่ะ
และเมื่อขบวนแห่จบลง
ก็มาถึงวาระสุดท้ายของผีตาโขนกันแล้ว
ชุดผีตาโขนใหญ่ทั้งสองตัว
จะถูกนำไปโยนลงลำน้ำหมันท้ายวัดโพนชัย

การเก็บชุดผีตาโขนใหญ่เอาไว้
จะเป็นอัปมงคลค่ะ
ขบวนแห่งสีสันสิ้นสุดลง
แต่ขบวนสืบสารพระธรรมเพิ่งเริ่มต้นค่ะ

กินเวลาตั้งแต่คืนวันเสาร์ไปจนถึงเย็นวันอาทิตย์เลยทีเดียว
นี่คือเหตุ

งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน
เพราะเป็นการรวมเอางานบุญหลวงหรือบุญภเวท

ใบตองจึงเกิดคำถามถึงอนาคตของเทศกาลงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่นี้
และคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดจะเป็นใครได้ล่ะคะ
ถ้าไม่ใช่เจ้าพ่อกวนกับเจ้าแม่นางเทียม
ค่ะ ตอนนี้ใบตองอยู่กับเจ้าพ่อกวนนะคะ

เจ้าพ่อบอกว่าทิศทางของงานประเพณีผีตาโขนใน
อนาคตต่อไปจะออกมาในรูปแบบไหน
เพราะว่าจะโดนพัฒนาไปเรื่อยๆ

แต่รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปบ้าง

ควบคุมด้วยเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของ
แม่มองยังไงบ้างว่างานประเพณีใหญ่ขึ้น
ยิ่งใหญ่ขึ้นในทุกปีเลย

สามารถรักษาวัฒนธรรมประเพณีของตัวเองไว้ได้
ส่วนที่มันต่อยอดออกไปเนี่ย
มันก็เป็นวัฒนธรรมที่เราทุกคนต่างยอมรับ

มวลรวมของความสุขก็เพิ่มขึ้น

เราจะมีการอนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้ยังไงบ้างคะ

เพราะว่าจิตวิญญาณเนี่ย
ไหนให้ทำปีไหนก็ทำตลอด
ลูกๆหลานๆในชุมชนของเราก็พอถึง
วันนี้ก็รอคอยแล้วก็มีการเตรียม

ความพยายามแล้วก็ความรักนะคะ

ก็แม่คิดว่ามันจะยังคงอยู่ตลอดไป
ถึงเวลาจะทำให้อะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป
แต่ศรัทธาและความเชื่อที่ถูกส่งต่อกันมาหลายร้อยปีของชาวบ้านด่านซ้ายแห่งนี้

เพียงไม่กี่วันที่ใบตองมาสัมผัสกับงานประเพณีนี้
ความสนุกสนานและรอยยิ้ม
คงไม่ผิดนักถ้าจะบอกว่า
นี่คือเทศกาลแห่งความสุขความเชื่อและรอยยิ้ม
ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว
นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนทั่วโลก
ยังคงเดินทางมาเยือนชุมชนเล็กแห่งนี้
อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

โอ้โหแจกเลยร่วมสนุกกันง่ายได้ของรางวัลฟรี

ขบวนแห่ดั้งเดิมของเทศกาลผีตาโขนจุดเริ่มต้นขบวนอยู่ที่ไหน

หากมีโอกาสเข้าร่วมเทศกาลผีตาโขน
จะแต่งกายด้วยชุดและหน้ากากแบบใด
ฟังกติกาให้ดี เข้า เฟซบุ๊ก รายการโอ้โหไทยแลนด์
กดไลค์เพจกดแชร์คำถามแล้วตอบคำถาม
แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจ
รับเสื้อยืดไปใส่เลยสองตัว
พร้อมกระเป๋าผ้ารักโลกหนึ่งใบ

ถึงวันศุกร์ที่ หก กันยายน พศสองพัน

วันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน พศสองพัน
สิบสอง